วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง
ไปดูผลการประกวดรบบุพชาตินะครับที่สวยงามตระการตาครับ
งานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับที่จังหวัดเชียงใหม่

ปรากฏว่าปีนี้อำเภอสรรกำแพงแชมป์เก่า
คว้าแชมป์ไปครอง ถูกต้องนะฮะก็มีการจัดทำรถบุพชาติอย่างสวยงามนะครับ อีกแล้ว
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวแห่ไปชมงานนี้จำนวนมากครับ
ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานมาจากทางด้านของข่วงประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่ครับ

เวทีการแสดงที่ข่วงประตูท่าแพตอนนี้นะครับกำลังได้รับความสนใจจากประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมารอชมการแสดงที่สื่อถึงศิลปะวัฒนธรรมล้านนากันจำนวนมากทีเดียวนะครับ
และเมื่อสักครู่นี้นะก็มีพิธีรับถ้วยรางวัลพระราชทานสำหรับขบวนรถบุปผชาติที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นประธานในพิธีประกาศผลการประกวดขบวนรถบุพชาติในงานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สี่สิบ
ซึ่งปีนี้มีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมด สิบหก ขบวนด้วยกันครับ
โดยตัวแทนที่ชนะทั้งสามประเภทนะครับได้ขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทาน
ต่อหน้าพระชายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
โดยผลการประกวดรถบุปชาติประเภทสวยงามนะครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอสันกำแพง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอดอยสะเก็ด
ส่วนประเภทอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอสันป่าตอง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอแม่ริม
ส่วนรางวัลประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับชนะเลิศได้แก่อำเภอหางดง
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอสันสายครับ
เรียกว่าวันนี้ทุกขบวนต่างก็สร้างความประทับใจ
อย่างขบวนของอำเภอสรรกำแพงนะครับที่ชนะเลิศประเภทสวยงาม
และถือเป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วด้วยนะครับ
ปีนี้ก็นำเสนอในเรื่องของความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
แล้วก็สื่อถึงความเป็นมาของเมืองเชียงใหม่เจ็ดร้อยกว่าปีเจ็ดร้อยยี่สิบปีมาแล้วครับ
ส่วนอำเภอสรรป่าตองนะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม
มาในชื่อขบวนนิรมิตเล่าขาน เจ็ดร้อยยี่สิบ ปี เมืองเชียงใหม่
แล้วก็มีการจำลองอนุสวรีสามกษัตริย์ผู้ร่วมสร้างนครเชียงใหม่ด้วยนะครับ
แล้วก็ขบวนของอำเภอหางดงชนะเลิศประเภทความคิดสร้างสรรค์
ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสมณโคดมครับ
โดยขบวนรถบุปชาพส่วนใหญ่นะครับก็จะจอดไว้ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาด
ซึ่งเป็นสถานที่หลักในงานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งจะจอดอยู่ที่อนุสวรีสามกษัตริย์และขวงประตูท่าแผ่แห่งนี้ครับ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามอย่างใกล้ชิด
จนถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติโซนยุโรป แล้วก็ชาวจีนมาร่วมชมจำนวนมากครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็คาดหวังว่าจะมีเงินสะพัดในงานนี้นับพันล้านบาทเลยทีเดียว
นี่ก็คือภาพบรรยากาศสดที่จะมีการแสดงในทุกค่ำคืน
ในคืนนี้ก็จะเป็นการแสดงที่สื่อถึงศิลปะวัฒนธรรมที่ เกี่ยวกับล้านนา
รวมถึงงานไม้ดอกไม้ประดับซึ่งจัดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบ แล้ว
สื่อให้เห็นว่าเมืองเชียงใหม่นั้นเป็นเมืองที่ดอกไม้บานตลอดทั้งปี
โดยเฉพาะฤดูนี้นะครับดอกไม้จะสวยพิเศษ
ก็เชิญชวนประชาชนนะครับสามารถมาเที่ยวได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับมาชมการจัดสวนที่สวยงาม
แล้วก็ชมขบวนรถบุปชาติซึ่งจะจอดให้ประชาชนได้รับชมครับ